รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

ไม่เชื่ออย่ารบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
วันนี้เรายังอยู่กันที่อุดรธานีครับ
จังหวัดอุดรธานีคุณรู้ไหมฮะ
ว่าสถิติเนี่ยจังหวัดนี้มีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเยอะที่สุดของประเทศไทย

เพราะว่าสามีภรรยาเจ้าของแผงลอตเตอรี่เนี่ยนะฮะ
เคยถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นจำนวนเงินถึงสี่สิบสองล้านบาทพี่
ถูกต้องนะครับแต่ว่าการถูกหวยของสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ
เป็นข่าวดังมากนะฮะและยิ่งดังมากขึ้นไปอีกนะครับ
เมื่อสามเดือนต่อมาทั้งคู่นะครับ
หลังจากที่ถูกรางวัลแล้วเนี่ย ประสบอุบัติเหตุนะ อืม
เสียชีวิตนะครับหลายคนบอกว่านี่คือทุกขลาภแท้จริงครับ
เรียกได้ว่ารวยภายในพริบตาแล้วก็ได้ทุกขราบภายในพริบตาเหมือนกัน
ทุกวันนี้ร้านนี้ยังเปิดขายลอตเตอรี่อยู่นะฮะ
มีลูกๆเป็นคนขายวันนี้เราเลยมาที่บ้านห้วยครับ
ซึ่งเป็นแหล่งขายลอตเตอรี่แหล่งใหญ่ของอุดรเนี่ยนะฮะ
และยังเป็นที่ตั้งของร้านลอตเตอรี่โชคอนันต์ของสามีภรรยาเจ้าของเงินรางวัล สี่สิบสอง ล้านบาท
เราไปพูดคุยกับเขาและที่สำคัญเขาบอกว่าไงรู้ป่ะ ฮะ
คนที่ซื้อลอตเตอรี่แผงเนี้ยสถิติของชาวอุดรนะ ถูกรางวัลที่หนึ่งบ่อยที่สุด
ปะ

โชคอนันต์ซึ่งเขาบอกแผงเนี่ยมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเยอะที่สุด

แผงนี้ มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วรวมแล้วประมาณกี่คนครับ

แปดคนครับ ใช่ครับ แปดคน เปิดมานานแล้วยังฮะแผง

และแน่นอนที่นี่มีเรื่องมูเตรูอีกเยอะมากๆ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ถึงขนาดครอบครัวของคุณเนี่ย
เอามาลงเฟซบุ๊กเตือนคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
คุณจะบอกว่าบางครั้งมันอาจจะคือทุกขลาภ ครับ
เดี๋ยวขอเข้าไปคุยคุยข้างใน ครับผม

เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนในปี สองพัน

ข่าวในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐรับ สี่สิบสอง ล้าน
นางนันทาพักขาวอายุห้าสิบเอ็ดปี
เจ้าของร้านขายลอตเตอรี่ในเมืองอุดรธานี

โชว์สำเนาลอตเตอรี่น่าจะเป็นคุณ

เป็นคุณเลยล่ะลงไทยรัฐหน้าหนึ่งนี่
รางวัลที่หนึ่งงวดสิบหกพฤศจิกายน

ซึ่งเป็นลอตเตอรี่ที่เหลือจากการขายไม่หมดแปดคู่
รับเงินก้อนโตสี่สิบสองล้านนะฮะ
ถึงขนาดจ้างหมอลำเนี่ยสามคืน

แสดงว่านี่คือช่วงเวลาแห่งความสุขที่สุดของครอบครัวคุณ

พื้นเพเดิมของคุณไม่ใช่คนที่อุดร

พ่อกับแม่อยู่อยู่ที่โคราชครับ ครับ ฮะ

แล้วก็น้ามาทำงานอยู่ที่อุดรแล้วก็มาขายลอตเตอรี่ครับ
ก็เลยชวนแม่มาขายลอตเตอรี่ด้วยครับ
อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับ

ตึกนี้ก็เดิมเจ้าของเก่าก็เป็น
ก็เป็นน้าคนที่แนะนำแม่ให้แม่มาขายลอตเตอรี่ครับ

เขาก็อาจจะมีธุรกิจทางอื่นครับ

เขาก็อยากให้แม่ได้ได้ทำธุรกิจด้วย
อาจจะเป็นโชคของของแม่ก็ได้ครับที่
ที่มาอยู่ตึกนี้แล้วอาจจะเฮงก็ได้ครับ อ๋อ

ทำให้ฐานะทางบ้านคือส่งลูกเรียนจบหมดละ ครับ

แต่ก่อนก็ได้งวดหนึ่งก็ประมาณสองแสนสามแสน

โอ้ ครับ ต่องวดนะเดือนคุณที่สี่ แสนนะ
เคยบ่อยครั้งไหมฮะที่ ลอตเตอรี่เหลือไม่รวมรางวัลที่คุณถูกเป็นสี่สิบล้านนะ
ครับ เหลือแล้วคุณเคยถูกบ้างไหม

งวดก็ก็จะพลาดสักสามงวดครับส่วนมากใช่เพราะเรา

ถ้างั้นเดี๋ยวเราขอย้อนเรื่องราว
ต้องขอโทษอาจจะทำให้คุณสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เราจะถามนะครับฮะ
งวดที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยคืองวดวันที่เท่าไหร่
วันที่ สิบหก ครับ พฤศจิกา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ

เห็นว่างวดนั้นเนี่ยมีเรื่องแปลกคือ
ขายลอตเตอรี่เนี่ยไม่ดีเลย ยังไงครับวันนั้น ครับไม่ได้
ก็งวดนั้นครับก่อนวันที่สิบหกนะครับ
ก็วันที่สิบห้าคืนที่สิบห้าก็คุยกันแล้วครับทั้งพ่อ
ทั้งแม่ทั้งผมทั้งพี่น้องนะครับก็คุยกันแล้วว่า
สงสัยจะไม่ไหวพี่เพราะว่าลอตเตอรี่เหลือประมาณห้าแสนหกแสนครับ
เหลือห้าเหลือครึ่งหนึ่งเลยอะ ใช่ ใช่ครับ คือขาดทุนแน่ๆแล้ว
ก็เตรียมที่จะทำเรื่องกู้กันแล้วครับวันนั้น
เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นไหมตั้งแต่ขายมา
ก็มันลอตเตอรี่เหลือเป็นเรื่องปกติครับ
แต่วันนั้นเหลือเยอะเป็นพิเศษ เรียก ว่าถึง ขั้นที่ว่าจะไปกู้เลยอะ ใช่ครับ งวด นี้เหลือเยอะใช่ครับ
ต้องกู้หาเพราะเพราะว่าลงทุนเยอะครับ โอ้โหล้านหนึ่ง เหลือ
ห้า แสน หก แสน บาทเนี่ยทั้งหมดกี่ ใบฮะ เหลือห้าคือครึ่งหนึ่งอะเออ ครับ

แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงพอเหลือแบบวันรุ่งขึ้น
ครับก็ใจดีสู้สู้เสือครับก็ลองขายไปก่อนครับว่
คงจะแต่ก็คุยกันแล้วครับว่าคงจะไม่ไหว

เพราะว่ามันก็ก็พูดปลอบใจกันครับทั้งครอบครัวว่าเออมันก็ไม่ได้เหลือแต่ร้านเรา
ครับร้านข้างๆร้านอื่นทุกแผงเนี่ยฮะ ก็เหลือเหมือนกันครับ ก็เหลือ
เหรอเพราะ อะไรเหตุการณ์วันนั้นมันถึงกัน ใช่ ครับอ่ามันเป็นมันเป็นงวดโรงเรียนเปิ

และแน่นอนณวันนั้นที่เป็นข่าวหน้าหนึ่ง

รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย

อันนี้เป็นชุดสิบหกใบครับแปดคู่ใหญ่

ก็คืออยู่ที่คุณทั้งหมดแหละทั้งสิบหกใบแหละ
ทีนี้พอออกมาปุ๊บเนี่ย คุณรู้ไหมว่าอยู่กับคุณตอนแรก ครับ อ่า
วันนั้นต่อทำทำธุรกิจอยู่อีกที่หนึ่ง
ก็จะมีแม่กับพ่อกับน้องชายที่ขายลอตเตอรี่อยู่ที่ร้าน

ก็ไม่ได้บอกอะไรบอกว่าลูกเสร็จแล้วก็ก็ปิดร้านนะลูกแล้วก็มาที่บ้าน

ผมก็รู้อยู่แล้วครับว่าน่าจะถูกรางวัล

ก็พ่อก็บอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งครับ

สิบสอง ล้าน บาท พ่อตอนนั้นกับแม่เป็นไงตอนที่คุณเห็นเขา สิบสอง ล้าน บาท

อ๋อเหรอคือเป็นเศรษฐีภายในช่วงแวบตาจริงๆ
น้องชายนี่หยิบรางวัลวิ่งเข้ามาในบ้านเลยเหรอ?

พอเขาเห็นปุ๊บเขาก็หยิบดึงเลยครับแล้วก็วิ่งขึ้นบ้านเลย

ปิดร้านเลย แล้วใบอื่นๆในแผงนั้นมีถูกอีกไหม ใช่ครับ อืม
ก็มีครับมีรางวัลข้างเคียงอีกแปด แปดคู่

รวมไปแล้วงวดนั้นรวมรางวัลข้างเคียงรวมรวมรางวัลทั้งหมดถูกไปเท่าไหร่
มีรางวัลที่หนึ่ง สี่สิบสอง ล้านครับ บวกข้างเคียงอีก สี่ คู่ แปดแสน
แล้วก็มีเลขท้ายสองตัวสามตัวอีกหกหมื่นหก
ก็ตกประมาณสักสี่สิบสามล้านได้

ได้เงินก้อนแรกมา เอาไปทำอะไรอย่างแรก ครับ
ก็อย่างแรกเลยพ่อกับแม่ก็คือพ่อจะเป็นคนที่ขี้กังวลครับ

หนี้สินเฉพาะของที่บ้าน สิบสอง ล้าน

นี่บ้านครับแม่ซื้อบ้านไว้รวมหลังนี้ด้วยเป็นสี่หลัง
บ้านนางมีสี่หลัง อ๋อก็คือซื้อไว้หมดครับ ครับแล้ว
ก็มีรถรถอีกสองคันก็ไปปิดรถอีกสองคัน

ใช่ครับคราวนี้พอถูกเสร็จใช้หนี้เสร็จก็ไปออกรถอีกครับ

ทำครับพ่อกับแม่ชอบทำบุญตอนที่พ่อกับแม่อยู่
ก็คือวัดที่ที่ที่บ้านไปประจำก็
ท่านก็ไปซื้อที่ดินถวายห้าแสนครับแล้ว
วัดวัดไหนที่เดือดร้อนนะครับที่ขอขอพ่อกับแม่ไว้

เห็นบอกว่าก่อนที่จะถูกรางวัลคุณพ่อคุณไปทำสิ่งใดไว้สิ่งหนึ่งป่ะ
ครับ ไปทำอะไรไว้
แม่เสียไปก็ยังมาหาลูกๆหลานๆตลอดเวลา

ยืนชี้ชี้นิ้วมาในร้านครับบอกว่าลูกโดนเขารังแก
ที่เนี่ย ก็ยังมีคนอื่นๆที่มาซื้อ รางวัลครับ ถูก หวย
แล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีกแปดเจ้า
มันเพราะอะไรทำไมเลขรางวัลที่หนึ่งถึงต้องมาอยู่ที่ที่ร้านคุณเนี่ย แต่ละพื้นที่เขาจะมีหลักเมือง แต่อันนี้ตั้งเสาหลักบ้าน ศักดิ์สิทธิ์มากใช่ไหมฮะ ครับพูดลบหลู่อะไรก็ไม่ได้นี่ถ้าใครพูดเราก็มีอันเป็นไป ตายแบบไม่มีสาเหตุกัน คือเรียกว่าวันนี้อยู่กับ